คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุระเบิดกลางตลาดที่ยะลากันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดก็คือต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นั่นค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็เลยลงพื้นที่ที่ตลาดสดพิมลชัยในการสร้างขวัญกำลังใจครั้งนี้
รวมถึงเผยความคืบหน้าในคดีนะคะว่าเร่งติดตามกล้องวงจรปิดอยู่
แล้วก็สอบถามความต้องการของผู้คนในตลาดด้วยว่าอยากที่จะให้ช่วยเหลือแล้วก็มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างไรนะคะ
พร้อมด้วยตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่ตลาดสดพิมลชัย
หลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องซุกในรถจักรยานยนต์หน้าร้านเขียงหมู
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามสิบสี่ราย

นะคะก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาด
แล้วก็มีการพูดคุยถึงความต้องการของประชาชนด้วยว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไรบ้าง
บรรยากาศเช้านี้ค่ะประชาชนก็มาจับจ่ายซื้อของกันบางตา
ส่วนหนึ่งยังคงไม่มั่นใจในเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
โดยจุดที่เกิดเหตุที่บริเวณหน้าร้านเขียงหมูซอย๓
ทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครยะลาก็มาทำความสะอาด
แล้วก็เก็บกวาดความเสียหายไปหมดแล้วค่ะ
พลตำรวจตรีกฤษฎาบอกว่าได้กำหนดเส้นทางเข้าออกจุดจอดรถ
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น

คนร้ายตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร

แต่ก็ได้ติดตามกล้องวงจรปิดแต่ละจุดแล้ว
เพื่อจะหาเส้นทางในการเชื่อมโยงของการมาก่อเหตุในครั้งนี้

ขอให้เวลากับเจ้าหน้าที่ในการทำงานอีกสักหน่อยนะคะ
ด้านแม่ค้าขายผลไม้ในตลาดก็บอกว่า
บรรยากาศวันนี้ถือว่าเงียบเหงาค่ะ

เพราะว่าปกติประชาชนในพื้นที่เนี่ยจับจ่ายไม่ได้เยอะอยู่แล้ว
ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนก็หดหายไปเลยค่ะ
แต่ว่าแม่ค้าก็ยังคงสั่งของมาขายแล้วก็ต้องขายต่อไปนะคะ
ก็จำเป็นที่จะต้องสู้ชีวิตกันต่อไปค่ะ